อันนี้ก็เป็นเรื่องของชวนขนหัวลุกเหมือนกันนะ

คือมีคนพบศพชายอายุประมาณสักยี่สิบปี

ปรากฏว่าพอคนที่มาเจอเขาพูดพูดพูดขึ้นมาบอกว่า
เดี๋ยวจะเอากู้ภัยมาเก็บศพนะ

มันลอยมาติดอยู่ตรงท่าน้ำหน้าบ้านแบบนี้เลย
เหมือนกับลอยมาติดพร้อมจะให้เก็บเลย

เข้าตรวจสอบเหตุที่มีผู้เสียชีวิตอยู่ในคลองปิ่นแก้ว
บริเวณท่าน้ำหน้าบ้านหลังหนึ่งในตะบนบ้านระกาศ
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับเป็นศพชายขึ้นอืดแล้วครับ
ว่าเสียชีวิตมาประมาณสองวันแล้วชาวบ้านที่พบศพเล่าแบบนี้
บอกว่าเขานำเรือออกจากท่าจะไปทำธุระระหว่างทางเจอศพไหลมาตามน้ำ
อยู่ในคลองครับจึงรีบนำเรือเนี่ยเข้าเทียบท่าตรงหน้าบ้านหลังนี้
และพูดขึ้นว่าจะเรียกกู้ภัยมานำร่างขึ้นจากน้ำนะ
ปรากฏว่าจู่ศพลอยตามครับ
ศพลอยตามมาแล้วมาหยุดตรงท่าน้ำหน้าบ้านนี้แหละฮะ
แล้วก็ไม่ลอยไปไหนอีกเลยนะครับ

สะพานไม้ที่ท่าน้ำมันเก่าเดี๋ยวไปเหยียบเหยียบเหยียบเหยียบเดี๋ยวจะ หักโพะลงไป นะครับกู้ภัยกับคนพบศพต้องช่วยลากศพเนี่ยทวนน้ำเข้าไปคุณผู้ชมเห็นสะพานเมื่อกี้ไกลๆไหมฮะ เป็นจุดกลับรถมอเตอร์เวย์ข้ามคลองปิ่นแก้วช่วงกิโลเมตรที่สามสิบสี่เข้ากรุงเทพมหานครเนี่ยท้องที่บางพลีน้อยอำเภอบางบ่อเนี่ยระยะทางเกือบสองกิโลเมตค่ะ อือฮึ ร
เพื่อไปเอาศพขึ้นมา พอศพขึ้นมาได้พบเอกสารในตัวทราบชื่อว่านายสราวุธวงศรีอายุ ยี่สิบ ปีครับเป็นชาวอุบลราชธานีสภาพศพในแขนซ้ายหักครับ
ลำคอมีแผลกว้างประมาณสิบเซนติเมตรกรามหัก
สันนิษฐานว่าน่าจะโดนทำร้ายป่ะนะแบบ นี้ นะครับอืม ใช่ค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าญาติได้แจ้งความไว้ที่สพบังบ่อเมื่อสิบสี่
พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยสลาวุธเนี่ยหายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่ง ค่ะ
กไก่ต่อเต่าสองสามแปดสองสุรินคันนี้ยืมเพื่อนมานะ
ระหว่างรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบจู่ก็มีชาวบ้านเดินมาบอกกับตำรวจว่า
พบหมวกกันน็อกสีดำตกอยู่บริเวณล้าวไก่ใกล้
กับรถแบ็คโฮที่จอดอยู่ช่วงทางโค้งเมื่อตำรวจไปดูครับ
ก็พบหมวกกันน็อกอยู่ในซากไม้และก็สังกษีแล้วก็พบรถจักรยานยนต์
ตามที่แจ้งหายเอาไว้สภาพด้านหน้าพังเสียหาย
สันนิษฐานนะฮะ คือตำรวจบอกว่าอันนี้เนี่ย
ถ้าสภาพศพแบบนี้สภาพ พื้นที่เป็นแบบนี้
อาจจะไม่ได้โดนทำร้าย แต่อาจจะประสบอุบัติเหตุ ค่ะ
คืออาจจะกลับบ้านกลางคืนแล้วไม่ชินทางหรือเปล่า
นะครับแต่มันก็เป็นเรื่องบังเอิญนะที่กู้ภัยต้องลากศพกลับมาขึ้น
คือเชื่อกันว่ามาสื่อสารหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณครับ